หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้บอกว่า ระบาดใหม่นะฮะระบาดแรงทะลุสถิติวันเดียว เก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน
ค่ะ ชนบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าพี่ยังอ่านไม่จบน้องปุ้ยถอนหายใจแล้ว
เดี๋ยวยังถอนหายใจอีกลูกกรุงเทพมหานครร้อยห้า
เชียงใหม่พรวด สองร้อยแปดสิบเอ็ด หยาดนนแจ๊สศิลปินติดเป็นพรวน ครับ
หนูยังได้ถอนหายใจอีกหลายวัน นะฮะช่วยกันนะ รู้สึกแบบเครียดอะ
ถ้าไม่ช่วยกันนะครับหลังสงกรานผมไม่ได้ขู่นะฮะมันจะหนักนะครับ
เอาไปดูเรื่องของคุณดาราสาวหยาดทิพย์ราชปานกันก่อนเธอโพสต์อินสตราแกรมฮะ
บอกว่าตรวจพบโควิด สิบเก้า รอบสองทั้งเธอและ เมฆแฟนหนุ่มนะฮะ
ทั้งคู่มีผลเป็นบวกครับต้องยกเลิกงานแต่งที่กำหนดไว้ยี่สิบเอ็ด
แล้วก็สามสิบเมษายนออกไปก่อนฮะแล้วก็โพสต์ไทม์ไลน์แจกแจงว่า
เธอน่าจะได้รับเชื้อจากแฟนนุ่มซึ่งไปร่วมงานที่โรงแรมโซโซฟิเทล
แฟนนุ่มของเธอไปตรวจวันที่ห้าเมษายนรอบแรกครับผลเป็นลบ
แต่พอตรวจซ้ำเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ตรวจรอบรอบแรกและจะรอดเสมอไปนะ
พอไปตรวจซ้ำวันที่เจ็ดผลออกมานะครับนะฮะวันที่สิบเมษา
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ แต่ที่น่ากังวลคือคุณหยาดทิพย์เนี่ยนะฮะ
เธอกำลังตั้งคันอายุคันประมาณสิบหกสัปดาห์ได้หรือประมาณสี่เดือนนั่นแหละครับ
แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับปอดด้วยนะฮะ
เธอมีอาการไข้ปวดหัวไอและเจ็บคอขอให้คุณหยาดทิพย์นะครับ
ตอนนี้นี่วงการบันเทิงเนี่ยลุกลามบานปลายไปเยอะเลยนะคะ

ลักษณะการแพร่กระจายเนี่ยเหมือนพึ่งแตกรังนะ
เราไม่รู้ว่าไอ้เชื้อมันไปอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
อย่างคุณนนทนนนักร้องดังก็มีการโพสต์นะคะ
นี่ค่ะโพสต์ผลตรวจโควิดสิบเก้ารอบที่สอง
ผลอย่างเป็นทางการออกมาพบว่าคุณนนท์เนี่ยติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
สิ่งสำคัญเลยเวลาคนติดโรคเนี่ย

คุณนนท์ก็มีการแจกแจงไทม์ไลน์ไว้ละเอียดยิบเลยนะคะ
ว่าตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย

คุณนนท์บอกว่าเขาไปรับเชื้อไปติดมาจากคนที่ร่วมประชุมงาน
เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา
แต่คุณผู้ชมค่ะความน่ากังวลอยู่ตรงนี้ค่ะ

ผลการตรวจรอบแรกวันที่ห้าเมษายนมันเป็นลบ
แล้วสิ่งที่ คุณนนท์ ทำต่อหลังจากนั้นคืออะไร อืมเห็นไหม

คุณนนท์ไม่ได้กักตัวไงคะเพราะวันที่แปดเมษายน
คุณนนท์ได้ขับรถกลับบ้านที่จังหวัดภูเก็ตเป็นรถส่วนตัว
แต่คุณนนท์เนี่ยพอกลับไปถึงบ้านก็ไปฉีดวัคซีนที่โรงยิมเนเซียม
ที่สะพานหินของภูเก็ต แล้วพอไปฉีดเสร็จปุ๊บ
ตรวจซ้ำในวันที่ สิบ เมษายน พบว่าป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
แต่เพิ่งฉีดไปเข็มเดียวใช่ไหม ฉีดไปเข็มเดียวใช่
โดสเดียวนะฮะอย่างที่บอกไปว่าตอนแรกพอผลเป็นลบมาก็ไม่ได้กักตัว
ก็ยังทำภารกิจอยู่และอีกหนึ่งคนที่ไปประชุมร่วมกันกับคุณนนท์ในบริษัทเลิฟอีฟ
นั่นก็คือโดมนะฮะพอนนประกาศว่าตัวเองติดโดมเองก็ไปตรวจมาคืนเนี่ยเรา
เช็คข่าวเห็นไหมฮะนี่หลังจากผมได้เข้ารับการตรวจสุดท้ายโดมเองก็ติดโควิดสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับ
ไทม์ไลน์เขาก็ชี้แจงละเอียดยิบเลยนะฮะตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมมาถึงห้าเมษายน
วันที่ห้านี่สำคัญสุดเพราะว่าไปร่วมประชุมที่บริษัทเลิฟอีส
แล้วก็มาทราบภายหลังว่าในห้องประชุมนั้นมีผู้ติดโควิดสิบเก้าไปประชุมด้วย
เช่นเดียวกันกับที่นนทนนท์ไปเจอมานะพอวันที่สิบโดมก็เลยไปตรวจนะ
ผลออกมาวันที่สิบเอ็ดปรากฏว่าก็ติดโควิดสิบเก้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ดาราดังสามคนคุณโยยศวดี
คุณบอลเชิญยิ้มคุณแจ๊สชวนชื่นติดเชื้อโควิด๑๙
หลังจากไปบันทึกเทปรายการเดียวกันเมื่อหกเมษายนครับ
ทั้งสามคนก็แจกแจงไทม์ไลน์ของตัวเองอย่างชัดเจน
และเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
คนใกล้ชิดของคุณโยอย่างคุณเออัญชาลีพี่สาวเนี่ยนะครับ
ไทม์ไลน์ก็คือเจอกันวันที่หกและเจ็ดเมษายน
แล้วก็มีผลติดโควิด สิบเก้า เช่นกันนะครับ
ตอนนี้ยังรอลุ้นผลตรวจของคุณแม่
แล้วก็น้องเอวี่เป็นลูกสาวของคุณเออยู่นะฮะ
ส่วนแจงปุณนาสาภรรยาของแจ๊ดชวนชื่นนะครับนะฮะ
คุณตั๊กบริบูรณ์คุณนุ้ยเชิญยิ้มผลตรวจไม่ติดโควิด สิบเก้า
ขณะที่นครเชิญยิ้มและยูริภรรยาของบอลเชิญยิ้มนะครับ
เดี๋ยวรอผลตรวจอยู่วันนี้ครับ
บอลเชิญยิ้มเนี่ยได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กนะฮะ
อัปเดตรายการอัปเดตอาการของของเขาด้วยนะคะ
บอกว่าตอนนี้อาการปกติดีทุกอย่าง
กินอาหารได้ทักทายผู้คนที่มาให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าโรงพยาบาลที่มารักษาตัวเนี่ย
เป็นโรงพยาบาลเดียวกับที่โรเบิร์ตสายควันเสียชีวิตนะคะมันเหมือน คือตอนเนี้ย
แล้วก็นี่กินอาหารให้เราดูด้วยนะคะ

ปกติมาก นี่เล่นมุกง่อย
ปกติ พี่จิ๋มว่าดี
มันเหมือนคือตอนเนี้ยคือผมไม่ได้เป็นอะไรปกติแล้ว

นอนไปก็มอง เอ๊ะเพราะโรงพยาบาลเนี้ย

เป็นโรงพยาบาลที่พี่เบิร์ดเคยมานอน

คุณบอลก็ยังพอจะตลกได้อยู่นะ

เห็นไหมส่วนใหญ่ว่ากลุ่มคนในกลุ่มรอบที่

ออกหนังสือแจ้งยกเลิกการถ่ายทำรายการทุกรายการ

ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบสาม เมษายน
เพื่อทำความสะอาดแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อ
พร้อมให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อและกักตัว
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
เอกสารลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ขณะที่คุณเอ๊กุญจิมราทองคงหรือว่าเอ๊เดอะวอยซ์นะฮะ
ก็เป็นคนติดโควิดสิบเก้าอีกหนึ่งรายครับ
ทั้งที่ไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเลยนะฮะ
พร้อมออกมาเปิดเผยอาการว่าออกเร็วมาก
เย็นวันที่เก้าเนี่ยไข้สูงปี๊ดขึ้นมาเกือบสี่สิบองศา
กล้ามเนื้อไปหมดเจ็บผิวปวดหัวมีผื่นกินยาพารา
อาการลดลงแป๊บนึงก็กลับมาเป็นต่อ

พอไปตรวจวันที่สิบโรงพยาบาลแจ้งกลับมาวันที่๑๑
ว่าเขาติดโควิดสิบเก้ามาคาดว่าน่าจะติดจากร้านอาหารที่ไปเล่นดนตรีนะครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงอยู่นะครับ
ตอนนี้น่ากังวลนะคะสำหรับคลัสเตอร์ที่ทองหล่อเนี่ยแพร่ระบาดไปแล้วนะคะ
หลายจังหวัดคุณผู้ชมเอาเฉพาะกรุงเทพเนี่ยคนติดเชื้อ
ที่มาจากคลัสเตอร์ทองหล่อ๑๒๐๐กว่าคน
อันดับสองที่จังหวัดชนบุรีสามร้อยกว่าคน
อันดับสามที่เชียงใหม่สองร้อยกว่าคน